ไปเบรกที่แล้วมีเรื่องสิบแปดบวกมาบอก

โอ้โหหล่อจัง

ไม่หล่อได้ไงพี่เพชรพุ่มพวงอะ
หล่อขนาดนี้มาสแมนขนาดนี้
มีสาวเนี่ยทัก ดี เอ็ม สิบแปดบวกมาหา
ถึงก็ปวดหัวเวียนเฮดเลยกันทีเดียว

ตัวเล่าให้กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเราฟัง

เหมือนเอาแบบภาพปลอมมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ทักเข้ามาหาหนุ่มเพชรพร้อมกับชวนคุยเรื่องราว สิบแปด บวก

งานนี้หนุ่มเพชรก็เลยทำการโพสต์เตือนภัยพร้อมกับชี้แจงตามภาพ

ว่าคุณกำลังโดนมิจฉาชีพในรูปมาทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ถ้าใครเป็นเจ้าของภาพอันนี้นิดนึงนะคะ
คุณโดนแล้วนะโดนแอบอ้างแล้วนะต้องระวังตัวนะคุณผู้ชม
รวมถึงยังบอกอีกนะคะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โดนทักเข้ามาหา
เอ้าสิบแปดบวกมีทักมาบ่อยอีก
สิ่งที่ทำได้หลังจากนี้ก็คือต้องระวังให้มากขึ้น
ทั้งคำพูดแล้วก็การโพสต์ค่ะ
หากใครจะแอดเฟนเราหรือว่าจะทักมาหาก็ต้องดูให้ดีนิดนึง
บางทีใครมาขอเป็นเพื่อนเราในเฟซบุ๊กคุณผู้ชมนิดนึง
ลองสืบไปก่อนว่ามีเพื่อนที่ร่วมกันหรือเปล่า
เพื่อความปลอดภัยเออนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้หนุ่มเพชรค่ะบอกไม่คิดจะฟ้องร้องนะจ๊ะ

แต่ว่าครั้งนี้คือมันก็มีหลายคนแหละที่ทักเข้ามา
แต่ว่าถ้าเข้ามาในลักษณะที่แบบ เราเราเราดูทรงว่าเหมือนจะอยากจะหลอกล่อให้เราพูดอะไรสักอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วก็เท่าที่ดูโปรไฟล์ก็ไม่น่าจะใช่ตัวตนจริง
เพราะว่าสมัยนี้มิจฉาชีพก็เยอะมาทุกรูปแบบครับ ใช่ครับผม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นแล้วครับไม่ต้องขนาดนั้นครับ
ก็ ก็เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาครับแต่ว่าเราเราก็ป้องกันตัวเราในในแบบนี้ดีแล้ว
อย่าไปทำเลยนะคะแบบนี้ไม่ดี เออไม่ดี
ต้องหันไปบอกเรือนขวัญนะคะพี่แจ๊ค

แจ๊กกะลีนเธอหรือเปล่าวะถ้าไปหาเขาอะ
นอกรอบเนี่ยเธอมีพิรุษใช่ไหม
พี่แจ๊กกะลีนเขาทักไปทุกวันอยู่แล้วเขาทักทักถามเรื่องข่าวเรื่องอะไร

ตัวมีพิรุธอีกแล้ว ไม่ให้ดูว่าแบบว่าฉากเรามันสีสันอลังการไง